ปะทะสงขลาเล็กสอชัยเจริญ

ปะทะ King Star เอ็ม ที เอฟ คลับมวยไทย

หนุ่มสตึกชัยโรจน์เซอร์วิสปะทะเสือฝ้ายสอศักดิ์สิทธิ์
ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด